ก็คือการนำยางพารานั้นมาทำอิดปูพื้น

ปูพื้นหรืออิดตัวหนอนสีสันสดใสแบบนี้
เป็นหนึ่งในผลิตภัณฑ์ที่ศูนย์วิจัยยางพาราฉะเชิงเทรา
สถาบันวิจัยยางพัฒนาขึ้นมา
เพื่อเพิ่มการใช้ยางพาราในประเทศ
และสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล
สนับสนุนให้ใช้ยางพาราเพิ่มขึ้น
เพื่อรักษาราคายางพาราแผ่นดิบชั้น๓
ไม่ให้ต่ำไปกว่ากิโลกรัมละ สามสิบสาม บาท
ตอนนี้หลายหน่วยงานก็ได้ให้ความสนใจ
เกี่ยวกับเรื่องการทำถนนผสมยางพารา
นะครับ แล้วก็ทำบล็อกตัวหนอนบล็อกปูพื้นยาง
ครับ แล้วนอกนั้นก็จะมี แผ่นยางปูพื้น
หลายๆแบบฮะก็สนใจเหมือนกันครับ

ผสมรวมกับสารเคมีตามสูตรที่ศูนย์วิจัยได้คิดค้นขึ้น

เน้นผสมดินขาวเพื่อเพิ่มความแข็งแรง

เพื่อทำไปเป็นแผ่นยางคอมปาว

การทำอิดปูพื้นจากยางพาราหนึ่งก้อน
จะใช้ยางพาราถึงเจ็ดร้อยห้าสิบกรัม

อิฐบล็อกยางพารายังแพงกว่าอิฐปูพื้นทั่วไป
โดยมีต้นทุนอยู่ที่ก้อนละ ยี่สิบห้า บาท
ส่วนอิดปูพื้นอยู่ที่ก้อนละ สิบ บาท
แต่มีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่า จุดเด่นก็คือว่าถ้าเรา ไปปูเนี่ยมันจะ ยืดอายุการใช้งานนะอายุการใช้งานจะนานกว่าไอ้บล็อก อิฐบล็อกธรรมดาหรือว่าตัวหนอนธรรมดา ประมาณสามเท่า ตัวตัว
ปีครับแต่ว่าถ้าเป็นอิดธรรมดา
ก็สิบปีเราก็ต้องคอยเปลี่ยนทีนึง

ความทนทานและความยืดหยุ่นเป็นเอกลักษณ์

เริ่มได้รับความสนใจมากขึ้น
สำหรับแผ่นปูพื้นยางพารานี้นะคะ

ล่าสุดนี้นะคะที่อบตลาดกระทิงก็ได้มีการสั่งออเดอร์เข้ามาแล้ว
โดยจะใช้ปูพื้นทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบ ตารางเมตร
คาดว่าจะใช้น้ำยางพาราในการผลิตทั้งหมด สองพันหนึ่งร้อย กิโลกรัมค่ะ
สำหรับแนวโน้มอิดบล็อกปูพื้นยางพารา
จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์ตลาดผู้สูงอายุ
ส่งผลให้การใช้งานในประเทศเพิ่มขึ้น
และช่วยให้ราคายางพาราขยับสูงขึ้นได้ในที่สุด
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน